สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็น

ติดตามประเด็นร้อนรอบโลกตลอดทั้งวัน
ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
สำหรับบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงในวันนี้นะครับ
มีการแถลงข่าวจากกลุ่มพระสงฆ์ที่ชุมนุมอยู่
โดยมีการเรียกร้องให้นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
พิจารณาบทบาทของตัวเอง
เนื่องจากกลุ่มลูกศิษย์ไม่สบายใจจากคำให้สัมภาษณ์ที่ระบุนะครับ
ว่าหากพบพระธรรมชโยสามารถดำเนินการให้ลาศิกขาได้ทันที
โดยเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคารวาส
เราจะไปติดตามจากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
ที่ตลาดกลางคลองหลวงวันนี้นะคะแม้ว่าในช่วงบ่ายจะมีความวุ่นวายเล็กน้อย
นำรถน้ำเข้าไปภายในตลาดแต่ว่าบรรยากาศหลังจากนั้นจนถึงขณะนี้
นะคะทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ภาพรวมบรรยากาศบริเวณตลาดกลางคลองหลวงในช่วงค่ำนี้
ทั้งพระสงฆ์และกลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
ยังคงสวดมนต์ตามปกติภายในเต็นท์ที่พัก

ได้ร่วมกันสวดมนต์บูชามหาธรรมกายเจดี
ซึ่งเป็นการปฏิบัติศาสนกิจเหมือนเช่นทุกวัน
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่ตรวจตราคนเข้าออก
และวัตถุสิ่งของตามจุดคัดกรองอย่างเข้มงวด
เพื่อป้องกันเหตุการณ์ความวุ่นวาย
ต่างจากเมื่อช่วงบ่ายที่มีความวุ่นวายเล็กน้อย

ไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้นำรถน้ำเข้ามาภายในตลาด
เนื่องจากเป็นพื้นที่ควบคุมตามมาตรา สี่สิบสี่
จึงรวมกันนั่งสวดมนต์ปิดกั้นทางออกไว้
แต่ ยอมให้นำรถน้ำเข้าไปจำนวนหนึ่งคันจากสองคัน
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวาย
ของคนขับรถไว้
จึงทำให้เหตุการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติ
ค่ะ ขณะที่พระประหลัดเสกสรร
ธรรมกายแถลงข่าวประจำวันเรียกร้องให้นายออม
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี พิจารณาบทบาทของตัวเอง
เนื่องจากกลุ่มลูกศิษย์ไม่สบายใจในคำให้สัมภาษณ์
ที่ระบุหากพบพระธรรมชโยสามารถดำเนินการให้ลาสิกขาได้ทันที
โดยเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคารวาส
และขณะนี้นะคะลูกศิษย์ก็กังวลใจต่อการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ อยู่แล้วด้วยค่ะ
เป็นฆราวาส ท่านอย่าลืม พระธรรมวินัย ท่านก็ยังไม่ได้รู้โดยละเอียด ท่านจะมาจับสึกพระ ท่านทำถูกบทบาทไหม ท่านมากำกับสำนักพุทธ สำนักพุทธก็มีเจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ
เรื่องราวเหล่านี้จริงๆไม่ถูกต้องอยู่แล้ว
คนที่จะมาดูแลเรื่องพระเขาให้มาเป็นอุปถากพระ
แต่นี่ท่านดันมาบอกว่าจะจับศึกเลยเจอที่ไหนจับศึกเลย
หลวงพ่อธรรมชโย ยังไม่ได้ถูกคำพิพากษา
พระประหลัดเสกสรรย้ำด้วยนะคะว่าจะเข้ารายงานตัวตามหมายเรียกที่สภ.คลองหลวงในวันพรุ่งนี้เวลา เก้านาฬิกา
เพราะมั่นใจไม่ได้ทำผิดโดยยินดีหากไม่ได้รับการประกันตัวแต่จะไม่ลาสิกขาแน่นอนค่ะ
ซึ่งในการแถลงข่าวนะคะ มีกลุ่มลูกศิษย์มาร่วมให้กำลังใจและยืนยันจะตามไปที่สภ.แล้วก็คลองหลวงด้วยค่ะ
แล้วก็ญาติมาหา ก็บอกท่านว่าให้ทำใจ ให้ทำใจ อย่ากังวลอะไร แต่อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
พระอาจารย์ยินดีไปตามหมายเรียก เพราะคิดว่าไม่ได้ผิดอะไรที่ผิด
เพราะมันมีมาตรา สี่สิบสี่ ครอบพื้นที่อยู่
แต่ตั้งคำถามกับสังคมว่าการปฏิบัติอย่างนี้ ถูกต้องแล้วหรือที่ปฏิบัติต่อบุคคลในพระศาสนาแบบนี้
ในการแถลงข่าวนะคะพระประหลัดเสกสรรยังย้ำขอให้เจ้าหน้าที่ไม่กดดันพระสงฆ์และลูกศิษย์ด้วยวิธีการต่างๆ
โดยอ้างว่านะคะวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ตามไปกดดันรถน้ำ
ให้เข้าพื้นที่บริเวณตลาดกลางคลองหลวงอีกค่ะ ค่ะ
แล้วนี่ก็คือภาพรวมบริเวณตลาดกลางคลองหลวงตลอดทั้งวัน
ซึ่งถือว่าไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใดๆค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากประตูห้าวัดพระธรรมกายค่ะ